เรียนเรื่องบุคลิกภาพในการประกวดนางงามกันต่อดี
คุณปกติแล้วเนี่ยนะคะเด็กสาว
อย่างเราก็จะชื่นชอบในการดูประกวดนางงามมาก
ไม่ว่าจะเป็นจริตการเดินรวมไปถึงเสื้อผ้าต่างที่นางงามเขาสวม
ใส่ตอนขึ้นประกวดก็เลยจะพาคุณคุณเนี่ยไปดูซิว่า
โอ้โหชุดแบบนี้พอจะไหวไหมคะ
ประหนึ่งว่าเป็นชุดแต่งกายประจำชาติแต่เป็นชาติไหนก็ไม่รู้นะคะ
โอ้โหดิฉันก็ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าโอ้โห
คุณดูชุดแต่งกายประจำชาติเขาจะต้องมีแบบเหมือนเป็นแบบเป็นฉาก
เป็นอะไรที่ต้องขยับขยื่นได้ไงใช่ไหม
มาขนาดนี้บอกเลยว่ามงต้องลงคุณพี่แล้วนะคะ
ความสวยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ความคิดสร้างสรรค์เต็มร้อยไปเลยจ้า
ชุดนี้เนี่ยนะคะมีที่นี่ที่เดียวค่ะแต่อาจจะมีสาขาอื่นด้วย แล้วแต่ละกัน
แต่นางงามเนี่ยคุณสังเกตไหมเขาต้องมีความอดทนนะ
มีความพยายามต้องมีร่างกายที่แข็งแรง
ไม่งั้นเนี่ยคุณดูดิคุณจะเดินยกบ้านทั้งหลังยกโรงเรือนไปแบบนี้
เหรอ ใช่ไหมเอาปกตินะนางงามอะอันนี้คือแค่แบบจำลองนะ นั่นน่ะสิ
แล้วคุณคิดดูนางงามบนเวทีจริงชุดที่เขาใส่มันจะหนักเป็นกิโลกิโลกว่านี้อีกนะ
โอ้ใช่ นี่นี่นางงามอะไรนางงามโรงเรือน
ก็ต้องบอกเลยว่าการเป็นนางงามมันไม่ได้ง่ายนะคะเราคิดว่าแค่สวยก็จบไม่ใช่
ถ้าใครอยากเป็นนางงามคุณก็ต้องลองทำแบบนี้ดู
ต้องแข็งแกร่ง จริง
มุกมีช่อมีพวงเยอะแยะหนักมาก

เชื่อเลยนะเห็นตัวอรชรอ้อนแอ้น ค่ะ
แกร่งแข็งแรงได้ขนาดนี้ นี่แหละผู้หญิงสตรีของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ